การตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยกันบ้างนะคะ
วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์คุณภูมิธรรมนะคะ

บอกว่าจะสามารถตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ
แล้วก็บอกว่ายังไม่มีการพูดคุยเรื่องเก้าอี้รัฐมนตรีนะคะ
ให้ได้นายกก่อนแล้วเดี๋ยวเรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลัง
ส่วนที่ตอนนี้มันมีข่าวลือว่ามีการต่อรองเก้าอี้ตัวนู้นเก้าอี้ตัวนี้เนี่ย
คุณบุญธรรมบอกเป็นข่าวลือเป็นข่าวทิพย์ค่ะ

นะคะวันนี้ที่พักเพื่อไทยค่ะคุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพักนะคะ
ก็ได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีคนตั้งข้อสังเกต
บอกว่าเดี๋ยวนี้คุณเศรษฐาทวีสินคุณแพทองทานชินวัฒน์
สองแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ไม่ค่อยปรากฏตัวเลยทำไมไม่ค่อยให้สัมภาษณ์เลย
คุณภูมิธรรมก็บอกว่าทั้งสองคนนี้ก็เข้าพักตามปกตินะคะ
ส่วนกรณีที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉเรื่องที่ดินเนี่ย
ก็มีผู้เกี่ยวข้อง ออกมาชี้แจงแล้วก็ ปกติ นี่ผมพูดไปแล้วใช่ไหม สิบ สองคน
เป็นเรื่องปกติของคนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี

แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรปิดบังอำพราง
มีการตรวจสอบคุณสมบัติการเป็นนายกรัฐมนตรี
ก่อนเสนอชื่ออยู่แล้วนะคะ
ส่วนกระแสข่าวที่ว่ามีพักต่างมาเจรจาต่อรอง
เก้าอี้รัฐมนตรีเป็นจำนวนมากเนี่ย
คุณภูมิธรรมบอกว่าข่าวลือเป็นข่าวลือและข่าวทิพย์
เพราะว่าที่ผ่านมายังไม่ได้มีการพูดคุย

มีเพียงการคุยกันว่าถ้าบรรยากาศเป็นเช่นนี้แล้ว
ก้าวไกลไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว

โดยมีคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านทั้งหลายเห็นอย่างไรนะคะ
เพราะว่าโดยปกติแล้วคุณภูมิธรรมบอกว่า

จะเกิดขึ้นหลังจากที่มีการฟอร์มรัฐบาล
และได้นายกรัฐมนตรีแล้ว
ผู้สื่อข่าวก็ถามคุณภูมิธรรมต่อด้วยว่า
แล้วการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ที่ไม่มีพักก้าวไกลและพักสองลุง
ถ้าอย่างนี้มันจะยากขึ้นหรือเปล่า อ่าอ่า
ไปฟังท่านผู้ฟังไปฟังว่าคุณภูมิธรรมตอบว่ายังไงค่ะครับ

ไม่ไม่ไม่มั่นใจเราจะดำเนินการมาจนถึงขั้นนี้เลยครับ
เราวันนี้เราบอกว่าเราเอาปัญหาประเทศชาติเป็นหลัก
แล้วก็ใครยินดีว่าจะให้เพื่อไทยเนี่ย
เชื่อมั่นว่าเพื่อไทยแก้ปัญหาประเทศได้และฝ่าวิกฤตได้
ก็มาช่วยกันสนับสนุนให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
การเมืองในมิติใหม่หมายถึงว่าเอาผลประโยชน์ประเทศชาติเป็นตัวตั้ง

ไม่ใช่เอาความต้องการของพรรคการเมืองหรือนักการเมืองเป็นตัวตั้ง
และทุกอย่างที่เราพูดเนี่ยเรายังยืนยันนะครับว่า
นโยบายพรรคเพื่อไทยที่ได้แสดงต่อพี่น้องประชาชนไปแล้ว
ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม จะต้องถูกนำมาจัดการและทำให้ได้ใน สี่ ปีของพรรคเพื่อไทย